มาดูต่อกันที่สองหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะ
แต่บอกว่าแฟนก็รักเหนียวแน่นเหมือนกัน
เพราะว่าอยู่วงการนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ
สำหรับวงลิปตานั่นเองค่ะ

พอดังแล้วก็เริ่มแยกวงแยกตัวกันบ้าง

ตามสไตล์เปลี่ยนกันไปตามอายุว่าไป

ล่าสุดไปเจอพี่แทนพี่แทนลิปตา
ก็เลยขอถามถึงเรื่องนี้หน่อยว่ามีความคิดบ้างหรือเปล่า
ว่าอยากจะแยกวงกันกับพี่คัตโตะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
รวมไปถึงข่าวลือว่าเตรียมแต่งงานกับหวานใจ
อย่างน้องพราวอดีตวงโอลีฟนะคะ
คบกันมาสี่ปีแล้วจะเป็นจริงหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ
เออน่ารักดีเนาะคู่นี้ อืม
ปีนี้ต้องปล่อยให้มากกว่าสิบเพลงให้ได้หนึ่งใน

ก็มีคอนเสิร์ตเยอะแล้วก็พยายามทำเพลงออกมาเยอะ
เพราะผมว่าปีนี้เหมือนกลับมามีไฟกันสองสามปีหลัง
ส่วนของลิปตาก็จะมี featuring คนนู้นคนนี้แล้วก็มีส่วนผมเองเนี่ย

ข่าวดียังครับ ก็ ก็นานนะครับประมาณสี่ปีครับ
ทำกับฟางกับเตยแล้วก็ผมว่าเป็นเป็นช่วงที่ดีที่เราสองคนกำลังทำงานกันเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งคู่ก็ยังงานเยอะทั้งคู่ก็ติดตามกันได้นะแต่ว่าเรื่องแต่งเนี่ยยังไม่ใช่เพราะว่าขอ happy ขอลุยงานกันก่อนค่ะ ใช่แล้วรวมไปถึงเรื่องแยกวงไม่มี